ทนายตั้มว่ายังไงเพราะเราโทรถามแล้ว
คุณสันทนะว่ายังไงเพราะเราโทรถามแล้ว

เพราะว่าอย่างที่ทนายความของคุณแม่พนิดาเนี่ย
มีข้อสงสัยทางนิติเวชผลการชนะสูตร
แล้วบอกว่าคุณแม่อยากให้คุณหมอพรทิพย์มาร่วมชนะสูตรศพลูกสาว
ใจอยู่เนี่ยแหละนะคะ ทีนี้ก็พยายามที่จะประสานคุณหมอ แต่นักข่าวของเราเนี่ยถามคุณหมอก่อนเลยนะ เพิ่งวิดีโอคอลกับคุณหมอเมื่อกี้นี่เองค่ะคุณผู้ชม ใช่ค่ะเนี่ยโทรศัพท์ไปสอบถามนะคะ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ ครับ ได้สักประมาณ สิบ กว่านาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
โรจนสุนันสมาชิกวุฒิสภา
ซึ่งคุณหญิงหมอก็เปิดเผยกับทีมข่าวเที่ยงของเรานะคะ
บอกว่ากรณีที่แม่ของคุณตังโม
อยากให้คุณหญิงหมอผ่าพิสูจน์ศพอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ให้เหตุผลว่ายังคาใจการเสียชีวิต
คุณหญิงหมอบอกว่าจริงแล้วถ้าเกิดโดยมารยาทเนี่ยนะ
ก็ไม่ควรที่จะก้าวไก่การชนะสูตรศพของแพทย์นิติเวศ

ใช่ค่ะแต่ถ้าสมมุติเกิดว่ามีการติดต่อมา
แล้วตำรวจเชิญคุณหญิงหมอไป
ก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษา
แล้วคุณหญิงหมอบอกว่าคือถ้ามีโอกาส
จะพูดกับคุณแม่ของคุณตังโมเองด้วย
แล้วยืนยันด้วยนะว่ายังไงก็ไม่ทิ้งค่ะ

วิธีที่ดีที่สุดนะคะก็คือให้ตำรวจอะไรเชิญ และหมอก็ไปช่วยกันไปเจอกันที่โรงพัก หรือไปเจอกันที่สภา
เพราะว่าจะได้อธิบายให้ฟังว่าจะดูอะไรได้บ้างนะคะส่วนการขอผ่าศพครั้ง
ตรงนี้อยากจะคุยกับเขามากกว่าค่ะ ถ้าเขาติดต่อมา
แล้วยืนยันว่าอยากจะให้คุณหมอ

ไม่เป็นไรให้หมออธิบายเขาเองค่ะ
เราก็ไม่ทิ้งเขาค่ะ นี่ค่ะ

เดี๋ยวให้หมออธิบายเองยังไงก็ไม่ทิ้งนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งประโยคที่คุณหมอให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรา

เรื่องนี้นะไม่ใช่มีแค่เรื่องศพ

แต่ถ้ามองในมุมของนิติเวศเนี่ย
มันมีเรื่องของหลักฐานอื่นด้วย
อันนี้ก็ต้องพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกัน

หลายคนบอกว่าอยากให้หมอมือหนึ่งท่านนี้

คุณแต่เนี่ยพอคุณหมอบอกแบบนี้

ฝั่งทนายกฤษณะทนายของคุณแม่พนิดาคุณแม่คุณตังโมเนี่ย

ครับเนี่ยตอนนี้กี่โมงละเที่ยงห้าสิบเอ็ดใช่ไหม

เดี๋ยวจะไปหาคุณหญิงหมอที่สภาวันนี้เลยนะคะ

เพราะว่าทนายต้องอยู่ที่

ไม่รู้ว่าทนายจะรอฟังหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวทนายก็ต้องวิ่งรถปูดปลาดไปที่สภาอีก ใช่ค่ะเดี๋ยวรอดูบ่ายสองโมงครึ่งนะคะว่าทางทนายแล้วก็คุณแม่เนี่ยจะไปเจอคุณหญิงหมอนะคะที่สภา